พ่อลูกคู่หนึ่งค่ะเขาเต้นเป็นคนไทยด้วยนะคราวนี้
เต้นได้แบบเขาเรียกว่าชาวเน็ตอมยิ้มกันเลยค่ะ
ว่าทำไมน่ารักกันขนาดนี้ดูกันเลยค่ะ

นอ อันนี้จะเห็นถึงถึงรูปแบบการเต้นคนละยุคคนละสมัย

คือน้องเนี่ยโพสต์คลิปนี้เองเป็นโมเมนต์น่ารักนะคะ
ก็ฮิตกันสำหรับหมู่วัยรุ่นนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ยอดวิวเนี่ยสองล้านครั้งแล้วนะคะคลิปนี้
ชาวเน็ตหลายคนที่ได้รับชมคลิปก็พากันชื่นชม
ในความน่ารักของสองพ่อลูกนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับลูกสาวที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่านางสาวสุพิษราผลมะม่วงอายุ สิบห้า ปีค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรี

ขำพ่อ ชอบพ่อมาก

ชอบทั้งการแต่งตัวของคุณพ่อค่ะและลีลาของคุณพ่อ

ใช่ดีนะคะมีไม่ได้เต้นรอบเดียวสังเกตว่าติดใจกัน
แล้วก็มีหลายคลิปมาเผยแพร่นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องสุพิษราเล่าว่า
ก็เอามาเต้นแล้วก็เลยอยากจะโหลดมาเต้นดูบ้าง
คุณพ่อมัดผมเหมือนลูกเนี่ย หายไปไหนเดินไปไหนอ๋อไปหาหนังหนังยางมามัดผม เมื่อกี้นึกว่าพ่อเหนื่อยแล้วเลิกแล้วนะ ไปแต่งด้วยค่ะ นั่นแหละ ให้น้องเห็น
เพื่อนเล่นก็เลยเล่นบ้างเล่นเล่นอยู่ตอนแรกจะเล่นคนเดียวนี่แหละจะเต้นคนเดียวป้า
คุณพ่อเพิ่งกลับมาจากทำงานคลิปแรกสังเกตดีๆที่เป็นเซลฟี่ก่อนนะคะ คุณพ่ออะทำไรก็เลยเต้นด้วยซะเลยค่ะ คุณพ่อไม่เหนื่อยเลยทำงานก็อะอาจจะเป็นอ่า พ่อไม่เหนื่อยเลย เนี่ยลูกขำ
นี่คลิปแรกไงบอกคุณพ่อเห็นใส่ชุดทำงานอยู่เลย

กลับมาก็อ่ามันกันยาวเลยทีเดียว

นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วยังสานสัมพันธ์ครอบครัวด้วย
คลิปนี้ลองกันดูคุณผู้ชม

แต่งตัวหล่อด้วยแบบว่าเตรียมเต้นอะไรอย่างนี้น่ารัก

ชอบการเดินไปหายางมัดผมเหมือนลูก

นึกว่าแบบพอแล้วเดินไปอาบน้องอาบน้ำทานข้าวเปล่าหายา